ไปดูเหตุการณ์นี้คลิปนี้ที่จังหวัดสมุทรปราการหน่อยนะครับคุณผู้ชม
แก๊งรถแต่งซิ่งพอจะเดาเส้นเรื่องออกไหม

แล้วประลองความเร็วกันที่ไหนไม่ประลองนะคะ

สำนักงานพิสูจน์หลักฐานพถสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ชาวบ้านรู้สื่อมวลชนรู้ตำรวจไม่รู้ค่ะ

ถ่ายคลิปเอามาประจานแบบนี้แล้วร้องสื่อแบบนี้ค่ะ
โอ้โหเครื่องเขาแรงจริงนะ

เดี๋ยวนะเครื่องมันดังไงนะ

คือเห็นไหมส่วนใหญ่จะเป็นกระบะแต่งซิ่ง
คือภาพมันไกลแล้วก็มืดด้วยนะภาพอาจจะเบลอแต่ตัวเธอจ๋า
เสียงเนี่ยมันเต็มสองรูหูเลยนะคะเราได้ยินกันชัดเจนนะคะ
แล้วคลิปนี้ชาวบ้านในท้องถิ่นนะคะ
เขาถ่ายมาอัดมาให้เราดูในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เป็นช่วงที่ครอบครัวเขาจะต้องอยู่ด้วยกันวังพักผ่อนแล้วกลายต้องเจออะไรแบบนี้ค่ะ
จุดเกิดเหตุปักหมุดให้เลยนะคะเผื่อตำรวจยังไม่รู้นะคะ
บนถนนสุขุมวิทย์บางปูแถวหน้ากองพิสูจน์หลักฐานพอถอของจังหวัดสมุทรปราการ
สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนหนักมาก
เดือดร้อนจากหนึ่งไอ้เสียงที่มันดังเนี่ยไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วนะฮะ
สองแล้วเชื่อไหมคะว่าไอ้การแข่งแบบนี้มันไปกีดขวางเส้นทางการจราจร
คนที่เขาใช้รถใช้ถนนเนี่ยคุณค่ะก๊อฟคุณไปเจอแบบนี้
คุณกล้าที่จะแบบไปทะเลาะกับเขาไหม เออนั่นสิคะ โอ้เดี๋ยวเขารุมเอา
ใครจะไปกล้า พลเมืองดีเขาบอกว่าไม่กล้าเลยนะต้องจอดรอให้พวกนี้แข่งเสร็จก่อน
ถึงจะไปต่อได้นะคะแล้วต้องมารออย่างนี้เพื่อเสียเวลาแหละคะใช่ไหมคะ
ทีนี้ชาวบ้านบอกว่าถ้าอยากแข่งรถเนี่ยนู่นไปสนามแข่ง
มาแข่งกันบนถนนหลวงแบบนี้นะคะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
แล้วเราก็ถามต่อชาวบ้านที่อัดคลิปมาแม้เขาอาจจะแข่งครั้งแรกหรือเปล่า
ปรากฏว่าชาวบ้านตอบว่าไงรู้ไหมคะ อืม
ครั้งที่สามในรอบเดือนแล้ว โอ้โห
ครั้งที่สามในรอบเดือนแล้วนะคะแล้ววันหยุดด้วย
วันหยุดนะที่พวกนี้จะมาเลือกแข่งตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสาม
เป็นช่วงเวลานอนด้วยนะคะชาวบ้านบอกว่าไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วนะคะ
แล้วตำรวจกว่าจะมาสายตรวจกว่าจะมาพอตำรวจมาปุ๊บ
เปิดไฟกระพริบกระพริบมาเหมือนให้สัญญาณมาก่อนเลยนะคะ
แก๊งพวกนี้มันเห็นสัญญาณของตำรวจเนี่ยมันก็หนีเพ่นกันหมดแล้ว
ตำรวจกลับมาแข่งต่อจ้ะแข่งต่อไม่รอแล้วจ้านะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเหนื่อยใจเหลือเกินนะคะอ่าปักหมุดให้ชัดชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้ากองพิสูจน์หลักฐานอืม
จังหวัดสมุทรปราการจ้าถนนหลวงด้วยนะคะ
กองพิสูจน์หลักฐานซะด้วยนะ